เหตุการณ์นี้เมื่อกี้ขวัญบอกไปว่าญาติกันแท้แล้วหลอนด้วย
แล้วก็เคยมีปัญหากันมาก่อนปรากฏว่ากลายเป็นเอามีดมา
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะมาถึงจอดรถปุ๊บแล้วเอามีดลงมาแล้วฟันฟันฟัน
ผู้ชายที่ถูกฟันเนี่ยเขาพยายามปักป้องตัวเองเย็บเป็นร้อยเข็มค่ะ
คุณผู้ชมคุณคิง คือบอกก่อนนะเราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคะ ครับ

มันก็ผิดกฎหมายด้วยคุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายใครแบบนี้
ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรใดก็ตาม
นี่คือภาพที่ผู้ชายคนก่อเหตุขับรถมาจอดปุ๊บ
แล้วพุ่งตรงเข้าไปพอเขาลงมาจากรถ
ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงสิ่งที่เขาถือมาด้วยคือมีดสปาต้ายาว
แล้วพุ่งเข้าไปฟันตัวคนเจ็บทันทีฟันฟันฟันไปหลายครั้งมากนะคะ
ตัวคนที่เป็นคนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายเอนามสมมุติอายุยี่สิบปีค่ะ
คนก่อเหตุคือนายอภิวัฒน์หรือว่าในไก่อายุ ยี่สิบห้า
ปรากฏว่าทั้งคู่นั้นเป็นญาติกันนะคะ
ตัวนายอภิวัตในไก่เนี่ยเอามีดสปาต้ายาวกว่าหนึ่งศอก
คือฟันตัวในเออย่างบ้าคลั่ง
สุดท้ายมีคนพยายามมาแยกเขาออกจากกันแล้วฝั่งซ้ายมือคุณผู้ชมเราต้องเบลอนะ ครับ
คือขวัญไปเห็นภาพแบบเต็มมาคือมันลึกจนแบบ
แล้วสุดท้ายนิ้วก้อยขาด
โอ้โหเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา

เพราะว่าทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าผ่านมาเกือบสองเดือน
แต่ไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วตำรวจก็ยังไม่ออกหมายจับคนก่อเหตุเลย
ตัวเขาเองถูกบาดเจ็บถูกฟันที่แขนซ้าย
นิ้วก้อยมือซ้ายก็ขาดถึงขั้นต้องเย็บแล้วต่อใหม่
รวมแล้วเย็บกว่าหนึ่งร้อยเข็ม
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความไว้ที่สนท่าเรือนะคะแต่อย่างที่บอกว่าสองเดือนไม่มีอะไรคืบเลยเลยตัดสินใจเอาคลิปนี้มาร้องกับทางด้าน
เอกภพเนี่ยก็เลยนำมาเนี่ยแถลงข่าวกับสื่อนะคะ ผู้เสียหายเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งสองบ้านเอาจริงๆพวกผมเนี่ยเป็นญาติกันนะ อยู่ใกล้กันด้วย
ฝั่งคนก่อเหตุชอบมาขออยู่ที่ห้องของผม
และจะให้ผมย้ายออกไปอยู่ที่อื่น
เคยมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถมาก่อน
ผมยอมรับผมเคยหงุดหงิดมาก่อนหน้านี้
เคยพานเตะข้าวเตะของหน้าบ้านของตัวเอง
แต่ก็มีคนไปบอกทางฝั่งคนก่อเหตุว่า
ผมไปมีเรื่องกับแม่เขาแล้วจะไปทำร้ายแม่ของฝั่งผู้ก่อเหตุ

จนกระทั่งผ่านมาถึงวันเกิดเหตุค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุนั่นแหละมาถึงก็ตะโกน
แล้วมาด่าว่าผมว่ามึงจะไปตบแม่กูเหรอ
ผมพยายามยกแขนขึ้นมาป้องกันตัวเอง
เพราะกลัวว่ามีดจะไปโดนเข้าที่หัว
แล้วสภาพคุณดูมือเขาดิ
เจ้าตัวบอกพยายามปัดป้องตัวเองแต่สุดท้ายเนี่ย

จนกระทั่งมีคนมาแยกตัวผู้ก่อเหตุออกไป
แจ้งความแล้วแต่อย่างที่บอกว่า
สิ่งที่ผมกลัวคือต้องการให้ตำรวจจับตุมจับกุมตัวคนก่อเหตุมาให้ได้ค่ะ มือซ้ายบังครับ เป็นแขนหักครับ ใช่แล้วก็นิ้วขาด แล้วโดนอะไรตรงนั้นครับมือซ้าย อันนั้นคือฟันเข้าแขนเลย ช่วงจังหวะที่เขาฟันเขากะฟันเข้าตรงไหนเรา ผมก็ไม่
รู้สึกกลัวครับ แบบ แล้วผมเป็นหนักด้วยครับแล้วเห็นได้ข่าวมาว่าเหมือนเขาอยู่แถวบ้าน

แล้วก็ยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้นะเวลานี้

คือคนก่อเหตุยังคงวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น

คุณเอกพบบอกว่าดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ดูแล้วผู้ก่อเหตุไม่ใช่พวกมีอิทธิพลอะไร
ฉะนั้นน่าจะจับตัวมาดำเนินคดีได้ไม่ยากเลย
เป็นความผิดชัดเจนหลักฐานก็ชัดเจน

ก็เลยต้องฝากไปที่ท่านภูมิกับของสนท่าเรือเร่งรัดหน่อยค่ะ
ให้จับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ